สิ่งที่คนไทยจะทำต่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ เก้า ได้
นั่นก็คือการทำความดีนั่นเองนะครับ
แล้วก็เฉกเช่นกับศิลปินดารานักร้องหลายท่านนะครับ
ก็ไปร่วมทำความดีเป็นจิตอาสาทำดีเพื่อพ่อที่ท้องสนามหลวง

แล้วก็ให้กำลังใจประชาชนที่อยู่ที่นั่นตลอดทั้งวันเลยนะครับ
โดยคนบันเทิงขอทำหน้าที่จิตอาสาทำความดีตอบแทนสู่สังคมนะครับ
ด้วยการนำอาหารน้ำดื่มกระดาษทิชชู่ยาดม

มอบให้กับผู้ที่เดินทางไปยังบริเวณท้องสนามหลวง

เท่าที่พวกเขาจะสามารถทำได้ในทุกด้านนะครับ
ตั้งแต่วันที่ สิบสี่ ตุลาคมที่ผ่านมา
เราก็เห็นจิตอาสาที่เป็นดาราจำนวนมากนะครับ

ทำกิจกรรมทำความดีกันทุกรูปแบบนะครับ

มีคุณไทยเอกพันธ์ที่ขอทำหน้าที่เป็นพ่อครัว

แต่ก็เทียบไม่ได้กับพระราชกรณียกิจ

ส่วนที่เห็นก็คุณฮายอภาพรนะครับ
ก็ไปร่วมทำความดีนี่คุณใช้เอกพันธ์
ก็ทำหน้าที่เป็นพ่อครัวหัวป่าเลยนะครับ
ทำข้าวไข่เจียวแจกจ่ายให้กับพี่น้องประชาชน
อย่างทั่วถึงเลยทางด้านของพิธีกรสาว
หนิงปณิตานะครับก็อดกลั้นน้ำตา
แห่งความอาลัยไว้ไม่ได้เช่นเดียวกันเมื่อต้องพูดถึง
พระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระปรมินมหาภูมิพลอดุลยเดช
และอยากให้คนไทยจดจำเหตุการณ์ในครั้งนี้
ว่าทุกคนหยิบยื่นความรักและความสามัคคีให้กันมากแค่ไหนครับ
ตื้นตันสำหรับบรรยากาศวันนี้นะคะเพราะว่า
ไม่ว่ายังไงก็แล้วแต่หนิงว่านิงเชื่ออย่างหนึ่งว่า
คนไทยเรารักกันจริงๆแล้วแล้วแล้วศูนย์รวมของดวงจิตดวงใจของพวกเราทุกๆคนก็คือ พ่อหลวงรัชกาลที่เก้าของ
พวกเรานิ้ง
อยากให้ทุกคนจดจำเหตุการณ์ครั้งนี้เอาไว้
แล้วก็เวลาที่สมมุติเรื่องราวมันผ่านไป
ให้เราคิดว่าเรารักกันยังไง
คำว่าความสามัคคีของของพ่อที่อยากให้เราเป็น
ถ้าเราสามารถเป็นอย่างนี้ได้ตลอดไป

เรื่องอาหารการกินของเราเนี่ยมีเต็มที่เต็มเปรียบอยู่แล้วไม่มีขาด
มีมูลนิธิอื่นอีกเยอะแยะมากมายที่อยู่ในผืนแผ่นดินไทย
ที่แสดงความจงรักภักดี มาช่วยเหลือพ่อแม่พี่น้องที่เดินทางมาจากต่างจังหวัด
เพื่อให้ได้รับความสุขแล้วก็มีกินอิ่มท้องแล้วก็สามารถที่จะมีพลังที่จะเดินไปข้างหน้าต่อไป
ต่อไปนี้ใครทะเลาะกันจะไม่เห็นพ่อมานั่งอยู่ตรงกลางแล้วก็บอกให้ทุกคน ด้วยเหตุด้วยผลและทุกคนก็จับมือรักใคร่กัน
ต่อไปนี้จะไม่มีแล้ว เราต้อง ดูแลกันเอง สามัคคี รวมผืนแผ่นดินไทยให้เหนียวแน่นเป็นปึกแผ่นเดียวกัน
ด้านของนางเอกสาวฝนทิพย์วัชระตระกูลนะครับที่เดินทางมาเป็นจิตอาสาอย่างต่อเนื่องเป็นวันที่ ห้า
ก็ยังคงตั้งใจที่จะมาอยู่ใกล้พระบาทสมเด็จพระประมินมหาภูมิพลอดุลยเดชให้มากที่สุด
จากสำนึกในพระมหากุณาธิคุณของพระองค์
ทรงงานหนักเพื่อประชาชนคนไทยมาโดยตลอดนะครับ
เช่นเดียวกับพระเอกหนุ่มสนยุคส่งภัยศาล
ที่เดินทางมาร่วมน้อมถวายบังคม
พร้อมทั้งเปิดเผยว่ารู้สึกทราบซึ้ง
ที่เห็นคนไทยมารวมตัวกันอย่างต่อเนื่อง
ส่วนตัวอยากให้คนไทยมีความรักมีความสามัคคีกัน
ซึ่งที่ผ่านมาเจ้าตัวก็มักจะใช้คำสอนของพระองค์ในการดำเนินชีวิตอยู่เสมอครับ
รู้สึกเหมือนพี่น้องชาวชาวไทยทุกคนนะครับที่พวกเราล้วนคิดถึงท่านนะครับผมเชื่อว่าคนไทยทุกๆคนนะครับก็คงจะปฏิบัติตามคำสอนของท่านนะครับแล้วก็เป็นคนดีเพื่อพ่อครับผม มีอยู่หลายอย่างนะครับที่ท่านสอนมานะครับสิ่งที่ผมใช้จริงๆเนี่ยก็คือ การฟังหูไว้หูนะครับ
การการไม่ตัดสินคนจากภายนอกนะฮะเราให้รู้จักเขาจริงก่อนอะไรอย่างนี้
เหมือนเรารู้สึกว่าเรามาอยู่ใกล้ท่านอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็คิดถึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะคิดถึงพ่อคิดถึงพ่อหลวงของคนไทยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็เลยแบบอยากมาวนเวียนใกล้ค่ะ
คือช่วงนี้เป็นช่วงที่คนไทยหลายคนรวมใจกันนะคะ
ในการที่จะทำความดีเป็นเรื่องที่ดีมาก
หนูก็เชื่อว่าหลายคนอยากให้พ่อหลวงที่มองเราอยู่บนฟ้าค่ะ
ได้เห็นว่าลูกของท่านยังคงเดินลอยตามของพ่ออยู่
พ่อหลวงของเราปูทุกอย่างมาแบบไว้สำหรับลูกของพระองค์แล้ว
เพราะฉะนั้นก็ถ้าเรามีความพอเพียงเราก็จะใช้ชีวิตอย่างมีความสุขอะค่ะ